เรามีฮีโร่ตั้งแต่เช้าเลยนะคุณเชอรี่ฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้ อืม
แล้วคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อายุไม่เท่าไหร่แต่ไปช่วยผู้สูงอายุด้วย
ถูกต้องค่ะคือเรื่องของเพลิงไหม้ช่วงนี้
เรามีข่าวมาบอกเตือนคุณผู้ชมกันบ่อยครั้งเลยนะคะ
เรียกได้ว่าแทบทุกวันเลยดีกว่านะคะ
โหมสูงขนาดนี้เลยคุณผู้ชมที่จังหวัดตาก
บอกเลยว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว
ยืนร้องแบบเข่าอ่อนอยู่หน้าบ้านเลยแบบใจจะขาดเลย
เพราะอะไรนอกจากไฟบ้านนะไฟไหม้บ้านแบบโหมจะหมดบ้านแล้วเนี่ย
ในนั้นมีลูกชายของแกติดอยู่ในบ้าน
ลูกชายแกเป็นผู้ป่วยจิตเวทคุณผู้ชม
ระหว่างนั้นเพื่อนบ้านไม่ได้นิ่งนอนใจนะพยายามช่วยกันเอาน้ำมาดับไฟ
แต่ว่านาทีนั้นคุณผู้ชมขาจู่มีฮีโร่อย่างที่คุณดอมบอกเลย
แล้วเป็นฮีโร่ที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบสอง ปีเท่านั้นค่ะ
ฝากกองเพลิงเข้าไปช่วย
เหตุเพลิงไหม้บ้านหลังนี้นะคะเกิดขึ้นภายในชุมชนบ้านสองแควสอง
เทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากค่ะเมื่อวานนี้แหละ
ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเรือนประชาชนสร้างติดติดกันเลยอะ
ลักษณะก็คือเป็นซอยแคบค่ะ
แล้วก็บ้านต้นเพลิงที่เกิดนี่นะเป็นบ้านไม้ชั้นเดี่ยวยกสูงค่ะ
ชาวบงชาวบ้านช่วยกันเต็มที่แล้วนะคะช่วยกันตักน้ำ
แล้วก็เอาสายยางมาฉีดน้ำสกัดเพลิงแต่มันดับไม่ได้จริงคุณผู้ชม
ถามว่ารถดับเพลิงไปไหนรถดับเพลิงก็พยายามมาเหมือนกันค่ะ
แต่มันเข้ายากเหลือเกินเข้ากว่าจะถึงบ้านต้นเพลิงเนี่ยใช้เวลานานเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลากสายยางเข้าไปฉีดน้ำในระยะให้ใกล้ที่สุด
การทำงานทุลักทุเลลำบากมากค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่เพลิงกำลังไหม้อย่างรุนแรงเจ้าของบ้านอย่างที่บอกไป
นางคำพลอยกสิผลคุณยายอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วคุณผู้ชม
ยืนตะโกนร้องขอให้ชาวบ้านช่วยหน่อย
ช่วยพาลูกชายเธออายุห้าสิบสี่ปีที่เป็นผู้ป่วยจิตเวทเนี่ย
ติดอยู่ในห้องนอนใช่ คุณยายไม่ไหวแล้วคุณยายร้องห่มร้องไห้เลยนะ
ตอนแรกลูกชายติดอยู่ในห้องนอนจนกระทั่งเด็กหญิงวัยสิบสองปีเป็นฮีโร่คุณผู้ชม
โอ้โหน้องใจเด็ดจริงวิ่งฝ่ากองเพลิงเข้าไปช่วยพานางคำพลอย
ค่ะ คุณยายอยู่ตรงไหน คุณยายอยู่ในบ้านแล้วหนูก็จูงมือยายออกมา
ยายทำอะไรอยู่อะ ไม่ได้ค่ะยายกำลังยืนร้องไห้ค่ะแล้วลูกเขาก็อยู่ด้านนอกก็เลยจูงมือออกมาค่ะ
ช่วยมาทันเนอะ เนี่ยค่ะฮีโร่ตัวจริงเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าเพื่อนบ้านทุกคนก็เป็นฮีโร่เหมือนกันทุกคนช่วยกันดับไฟนะฮะ
สุดท้ายค่ะทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงเลย
ควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะแล้วก็หลังจากเพลิงสงบโอ้โหคุณดูสภาพ
มันเหลืออะไรอะบ้านพักรวมไปถึงทรัพย์สินต่างถูกเผาวอดเสียหายทั้งหมดเลย
สันนิษฐานว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง
แต่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมอย่างที่คุณยายบอกมา ครับ
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกมาว่าแถวนี้ เรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่ถูกลืมก็ว่าได้
เอาทำไมไอ้ที่บอกว่าถูกลืมเนี่ยเพราะอะไร
คือถนนหนทางเขาเข้าไม่ถึง
มันเป็นตรอกแคบซอยแคบชาวบงชาวบ้านที่เนี่ยเขาบอกว่าเคยขอร้องทางการไปแล้ว
บอกว่าช่วยมาสร้างสะพานข้ามลำห้วยให้หน่อย
ให้รถสัญจรไปมาได้สะดวกอย่างนี้พอเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้
รถดับเพลิงเข้าไม่ได้ต้องลากสายกันเข้ามาคุณ
คือกว่าจะไปถึงเนี่ยบ้านก็วอดแล้วอะ คือเมื่อวานเนี่ยรถดับเพลิงเข้าพื้นที่เนี่ยสี่คันด้วยกัน
พยายามเข้าไปแล้วแต่ว่าเต็มที่คือดับไฟได้ทันแต่ว่าก็ไม่เหลืออะไรนะคะ
ครับ หลังจากนี้ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยค่ะ อืม